สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสาครับ สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนชิชะในคู่กัดสะบัดข่าว เอาละครับ
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับย้ำกันถึงเรื่องของเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะจ๊ะ
เจอกับผมชนะและคุณชิสาอุ้ยวันนี้ชุดคุณนี่มันโดดเด่น
กรุยกรา ย เสร็จจากนี้ก็ออกงานได้เลยไปสะบัดก็ได้เลยทีเดียว ดูโอ้โ ห อ้าว
เอาเอานะวันนี้ไม่ได้แค่โดดเด่น
เฉพาะเรื่องของชุดของคุณชิสา

มันจะขึ้นสองหมื่นแล้วคุณผู้ชม จริง
วันนี้นะคะจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเก้า รายค่ะ
ผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยหกสิบห้าศพนิวไฮทั้งคู่เลยนะคะ
เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดตั้งแต่การมีการแพร่ระบาดมา
แต่ขณะเดียวกันผู้ที่ป่วยแล้วก็หายกลับบ้านแล้วก็มี เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รายนะคะ
คือจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันเนี่ยตอนนี้มีผู้ป่วยหลักหมื่นเนี่ย
มันหลายวันติดแล้วนะมันสะสมสะสมสะสมครับตามกราฟิกที่เราขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับ
ทำให้มีผู้ป่วยอยู่ในระบบของการรักษากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วนะครับ
นั่นหมายความว่าอะไรตอนนี้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะจากที่เราเคยดูแลตัวเลขมาได้ดีตลอดนะคะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าติดท็อปเทนของโลกที่มีผู้ป่วยเยอะมากต่อวัน
รวมไปถึงติดอันดับต้นในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นว่าให้เห็นตัวเลขนี้แล้วก็เตือนตัวเองย้ำกับตัวเองว่าระวังให้ดี
อย่าเป็นหนึ่งในจำนวนผู้ติดเชื้อเลย
ดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับเป็นห่วงเป็นใยจริงแล้ว
ยังไงซะเราก็จะส่งกำลังใจกันแบบนี้ให้กันและกันในทุกวันนะครับ
ก้าวข้ามผ่านวิกฤตแบบนี้นะฮะ

ใช่ค่ะคุณชนะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะถึงจะมีเรื่องราวแบบนี้
มาตามพิสูจน์กันให้แบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในช่วงนี้นะครับต่อเนื่องเลยจากข่าวเมื่อวานนี้ใครดูคู่กัดสะบัดข่าวเมื่อวานน่าจะได้ดูข่าวข่าวนี้ที่หมอปลาเขาจะลงพื้นที่

ที่โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะครับ
มีคนงานเนี่ยเขาผูกคอเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นเพื่อนร่วมงานคนทำงานใกล้เนี่ยก็เจอเรื่องหลอนมาโดยตลอดเลย
เจ้าของโรงงานเลยบอกไม่ไหวแล้วแบบนี้หมอปลามาช่วยหน่อยได้ไหมมาช่วยปราบหน่อย
หมอปลาไปค่ะคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าช่วงที่ไปเนี่ยนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งอาการเนี่ยเหมือนถูกผีเข้าเลยคุณชนะ

ไม่ไม่ไม่ต้องถามดีกว่าให้พูดดีกว่า เอาอะไรอีกต้องการอะไรอีก ต้องการอะไรอีก เนี่ยนั่งสั่นแบบนี้แล้วก็เหมือนจะอาเจียนแล้วดื่มน้ำเป็นลิตร

เธอคนนี้ค่ะชื่อสมมุติว่านางน้อยนะคะเป็นคนงานในโรงงานที่เคยถูกผีนายหนุ่ม
ผีที่ฆ่าตัวตายคนที่ฆ่าตัวตายค่ะ

แล้วก็เขาเรียกว่ามาทำให้เธอรู้สึกตกใจกลัวนะฮะอืม
เมื่อวานนี้หมอปลาก้าวเท้าเข้าไปภายในโรงงานค่ะ
ไปเจอปุ๊บเจอนางน้อยอาการก็สั่นแบบนี้แหละค่ะ
อย่างนี้เลยนี่พอก้าวเข้าไปเป็นอย่างนี้เลย
คุณผู้ชมแล้วบอกอะไรขอดื่มน้ำหน่อย
อาการเหมือนคนหิวน้ำมาเป็นปีอะค่ะ
อาการนี้หมอปลาบอกว่ามันคืออาการของผีเข้า
วิญญาณคนตายเข้าไปสิงอยู่ในร่างของพี่น้อยนี่แหละอืม
แล้วก็แสดงว่าคนตายยังพันธนาการตัวเองอยู่ในโรงงาน
วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ไม่ออกไปไหน
ก็เลยเหมือนปรากฏตัวหลอกร้อนคนอื่นเข้าไปทั่ว
สุดท้ายมาสิงสถิตที่ร่างพี่น้อยนี่แหละ
เอาล่ะเอาล่ะหมอปลานะครับเริ่มทำพิธีเลย
ปลดปล่อยวิญญาณที่อยู่ในตัวของนางน้อยคนนี้
โดยเอาเชือกนะฮะเชือกจำลองมาคล้องตรงจุดที่นายหนุ่มผูกคอตาย
แล้วโยงสายสินลงมาพันรอบหัวของนางน้อย
จากนั้นก็จับมือที่หัวของนางน้อยแล้วก็เริ่มสวดมนต์ปลดปล่อยวิญญาณ
ตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละนางน้อยเนี่ยร้องไห้หนักมาก
แถมมีอ้วกด้วยเอาไปดูบรรยากาศช่วงนั้นครับ
นาดิตังปะริตานุภาวสัทธารกะตุติ ปริวานะเมตังสะเมตตาภะตาตังจิตาปรตังนะพันตุสมัน
นี่รู้ไหมสักกะเวสุอัตราคัจฉันตุเทวตา มีอะไรใส่ไหมอ้วกได้มั้ยมีอะไรใส่ไหม
เป็นบรรยากาศในช่วงของการทำพิธีคุณผู้ชม ครับ
หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้อยก็มีอาการอ่อนเพลียนะคะ
อาจจะเสียแรงไปเยอะแต่เขาไม่ร้องไห้ไม่ตัวสั่นเหมือนตอนแรกแล้วนะ

แหละคือวิญญาณถูกปลดปล่อยออกไปจากตัวแล้ว อืม
ปลาบอกพิธีเมื่อสักครู่คือพิธีปลดปล่อยพันธนาการให้กับวิญญาณของคนตายให้เขาได้หลุดพ้นออกจากตรงนี้ไปค่ะ
เอาล่ะพอเสร็จสิ้นพิธีทุกคนบอกโอ้ยโล่งสบายใจ
วิญญาณของนายหนุ่มเนี่ยถูกปลดปล่อยไปแล้วและจะไม่กลับมาหลอกหลอนคนในโรงงานอีก
หลังจากนี้นะครับหมอปลาเนี่ยก็จะเอาเชือกจำลองนะที่มาพันไว้เนี่ย

มาทำพิธีเอาไปเผาตามพิธีกรรมของหมอปลาต่อไป
ที่ไปแล้วนะ ยังไงซะก็เพื่อความสบายใจอะเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ดูกันเป็นเรื่องราวของความ ค่ะ
เชื่อนะคุณผู้ชมนะ ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยใช่ ค่ะ
ถูกต้องค่ะก็เป็นพิธีกรรมแหละทำแล้วสบายใจนะคะ
แต่ว่าเรื่องของมนุษย์เรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องสู้กันต่อไป
โอ้มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับฝากเตือนกันทุกครั้งเลย
เรื่องของอารมณ์ในการขับรถใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับ
ไปเจอกับหนุ่มหัวร้อนครับขับขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่รู้เหมือนกันว่า
เอ๊ะไปสะดุดอะไรกับรถกระบะคันนี้โอ้โหตีข้างเลยนะ
ขับมอเตอร์ไซค์ขนาดข้างแล้วก็ให้ของลับแถมไปเบิ้ลเครื่องใส่

เนี่ยฮะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะ
โอ้โหนี่คุณเห็นไหมรถติดเนี่ยนะติดน่าจะติดไฟแดงอะ
ยาวเหยียดแบบนี้รถมอเตอร์ไซคันที่ผมพูดถึงอะนี่นี่จอดขนาบข้างแบบนี้เลย

บึ้นทำท่าจะลงมาหาเรื่องด้วย ค่ะ
ยังไงรู้ไหมคนขับรถกระบะเขาก็เปิดประตูลงมาหาคนขี่รถจักรยานยนต์ด้วย
อ้าวนี่ประจันหน้ากันแล้ว เอาไง เอาไง จะเอายังไงจะมีการปะทะไหมเนี่ย
หน้าทางจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับสุดท้ายเอาดิใส่ก่อน
เอาก็มาดิมาดิครับหักไปชนกำแพงแบบนี้ครับ
ก็ชนกันไปชนกันมายื้อยุดฉุดกระชากอยู่ตรงเนี้ยครับ ค่ะ
โอ้โหคือคนขับรถกระบะเขาตัวใหญ่กว่าเนาะแต่ก็พยายามผลักผลักออกไปนะ
แต่เราเห็นใช่ไหมคนขับขี่รถจักรยานยนต์เขาต่อยก่อนนะใช่
เนี่ยแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวริมถนนข้างกำแพงวัด
วัดใหม่บ้านสวนหมู่สามตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
นะเนี่ยดูจากคลิปดิฉันเห็นใจคนขับรถกระบะขาวที่สวนมานะเกือบบิดไปชนเขาซะแล้วอะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลชาวบ้านแถวนั้นคนที่ขับรถมาแล้วก็จอดตรงนั้นเนี่ยเพราะติดไฟแดงอยู่
เขาพยายามลงมาบอกว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นทั้งคู่นั่นแหละ

ใช่ค่ะทีนี้พอสงบศึกกันได้แล้วตำรวจสพเมืองชนบุรีมาตรวจสอบค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือนายปัญญาพานรมอายุสามสิบห้าปี
เมา แล้วก็มีรอยแผลแตกที่หน้าด้วย
ก็ถามพี่ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นอะไร
เจ้าตัวบอกกระบะเนี่ยขับจี้รถมอเตอร์ไซค์เขา
เขาก็เลยขี่มาตามแล้วก็เหมือนคงโมโหอะ
ให้ของลับมันซะเลยเหมือนเป็นการตำหนิด่าว่านะ
นะแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็อ้างว่าคนคนขับกระบะต่อยเขาก่อนนะ
เอาบอกแบบนี้เดี๋ยวเราได้ดูภาพจากกล้องวงจร
นี่เขาไม่ได้ใส่เสื้อคอวีนะ
ทำไมมันเกิด จากการ เขาโดนกระชากจนเสื้อมันเปิดอย่างนี้

เอ้าสภาพอะอย่างเห็นอย่างที่เห็นเสื้อขาดแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่

อะไรรู้ไหมจำนวนด้วยหลักฐาน อื ม อัน นี้มากอดแล้วนั่นแหละที่เราเห็นไปตอนต้น ว่าไปต่อยเขา ก่อนเอามีกอด มีโอบ

ส่วนคนขับรถกระบะเขาก็จริงเขาก็โอเคอยู่นะ

แต่ว่ายังไงซะในเมื่อมีเรื่องมีราวเกิดขึ้น
แล้วตำรวจมาเนี่ยก็ต้องไปว่ากันที่โรงพักก่อน
การมืนเมานี่แหละ ถูกค่ะ ถึงบอกไงให้ใจเย็น

ผลเสียก็คือเกิดกับตัวเองเจ็บตัวแถมมีเรื่องกับคนอื่นด้วย
ฝากเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะอีกเรื่องหนึ่ง
บนท้องถนนคุณชนะ ครับ ทำเอาประชาชนแตกตื่นตกใจเพราะว่ากระบะคันหนึ่งก็ขับมาเบียดกับรถเก๋งคันหนึ่งด้วยเหมือนกัน โอ้โหพอตบข้างหน้าได้ปั๊บโอ้โห
แล้วคนขับรถกระบะลงมาถือมีดอย่างยาวดูซิว่าเขาทำอะไรครับ เสียงเพลงหรือเสียงรถอะ
เออรถข้างหลังจะชนตูนอยู่แล้วเนี่ย คันไหน เนี่ยซีวิกข้างขวาเนี่ยนะ เอ้ยมันมันหนีดิเฮ้ยเฮ้ยมันเอาถือมีดด้วยวะเต็ง กระบะมันถือ ฮะ
ภาพเหตุการณ์อย่างดุเดือดแต่เพลงในร

นี้เลยอะ ใช่ครับคือรถกระ

ชนกันแล้วปาดจนติดด้านข้างแล้วนะครับ

คนขับรถกระบะลักษณะ

ลงมาเลยมาพร้อมกับมีดดาบ

ยาวเลยนะฮะ น่ากลัวมากค่ะคุณ

การจราจรโอ้โหมันแน่นอะ

รถจะหนีก็ต้องหนีลำบากอะค่ะ

บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันนะว่ารถสองคันเนี่ยเขา

แต่การกระทำแบบนี้มันมันโอ้โหอันตรายนะครับ

ทีนี้คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลก

จะใช่เหตุวิวาสธรรมดาแล้วแหละ
อาจจะเป็นการไล่ล่าจับยาเสพติดของเจ้าหน้าที่ไหม
ชาวเน็ตเนี่ยมีความคิดเห็นหลากหลายคุณชนะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการไล่ล่าของทางเจ้าหน้าที่

เพราะถ้าเป็นตำรวจเขาไม่ใช้ดาบเป็นอาวุธแบบนี้หรอก
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนวิธีแล้ว
ยังไงก็ตามต้องรอตำรวจสอนอประเวศ

แต่ว่าเรื่องนี้ดูกันมาหลายช่วงข่าวเหมือนกัน
นะคะก็ยังคงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไป
แต่เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่สบายอกสบายใจ
ขับรถอยู่บนท้องถนนจู่เห็นรถทำแบบเบียดกันอย่างนี้

ผิดกฎหมายจราจรหลายข้อหาเลย
เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันเกิดขึ้น

คุณผู้ชมคะนอกจากอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วเรื่องของโควิด
แล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสียมีทุกวันเลยนะคะ
อย่างครอบครัวนี้อยู่ที่จังหวัดนทบุรีพ่อแม่ลูกอยู่ในบ้านกันสามคนนะคะ
ติดเชื้อแล้วก็ยังไม่ได้รับการรักษา
ท้ายที่สุดคุณแม่อายุเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตค่ะ
ฮัลโหลครับ แม่ตายแล้ว
มึงอยากดูแล้วเหรอว่าตายอะ
เนี่ยไม่ขยับขนาดหนูหยิกอะไรก็ไม่ขยับ

จับดูแล้วพี่

มึงแจ้งข้างล่างหรือยังเนี่ย

เป็นเสียงสนทนาของน้องชายนะคะที่โทรหาพี่สาว
โทรบอกกับพี่สาวว่าแม่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
พี่สาวปลายสายเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากเชื่อนะ
หยิกแม่หรือยังปลุกหรือยัง
คนต้นทางเนี่ยก็บอกว่าพยายามแล้วนะคะ

ในคลิปนี้นะคะจะมีคุณตาอายุแปดสิบสี่ปี
แล้วก็คุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีนอนอยู่บนที่นอน
คุณตาเนี่ยจะมีเครื่องช่วยหายใจสวมเอาไว้ด้วย
ไปไม่ห่างคุณยายที่เราเห็นนอนหมดสติอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงประมาณสี่โมงเย็นของ
เมื่อวานนี้ค่ะอยู่ภายในห้องพักของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ย่านถนนพิบูลสงครามอำเภอเมืองนนทบุรี
นิติบุคคลของคอนโดให้ข้อมูลบอกว่า
ห้องนี้มีผู้อาศัยอยู่ด้วยกันสามคน
เป็นพ่อแม่ลูกกันแล้วทั้งหมดทุกคนมีอาการป่วยมาสามวัน
แต่ปัญหาเหมือนหลายคนที่เจอตอนนี้คือยังหาที่ตรวจไม่ได้คุณชนะ
ก็เลยหาชุดตรวจแอนติเจนเทสมาตรวจเอง
พอตรวจเองปรากฏว่าผลเป็นบวกทั้งสาม
ทั้งหมดก็เลยมากักตัวอยู่ที่ห้องนี้
นิติบุคคลของคอนโดก็พยายามติดต่อหาโรงพยาบาลให้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับใด
จนกระทั่งว่าลูกชายแอบพาพ่อแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลวชิระ

แอบไปคือมันต้องหาทางแล้วอะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้รับรักษาให้

ท่านก็ได้นำออกซิเจนมามอบให้หนึ่งถัง
เพื่อบรรเทาอาการหอบของคุณตาก่อน
กระทั่งเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะฮะ
ลูกชายก็ได้โทรศัพท์มาแจ้งกับนิติว่า คุณแม่เสียชีวิตแล้ว
นิติก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับมาทำการตรวจสอบพร้อมประสานให้นำตัวคุณตาและลูกชายเนี่ยไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสนามบางบัวทองหนึ่งครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่นะครับกำลังลำเลียงคุณตาแล้วก็คุณลูกชายเนี่ยส่งตัวไปรักษา
ปรากฏว่ามีภาพที่หลายคนสะเทือนใจนะฮะพี่ชาย ก็คือลูกชายอีกคนของคุณตา พอทราบข่าวก็รีบมาดูอาการคุณพ่อแล้วก็คุณแม่และน้องชายก่อนจะพบว่า แม่เสียชีวิตแล้วอาการเป็นแบบนี้ครับ ค่ะ
เข้าใจอาการนี้ไหมแบบว่าทำอะไรไม่ถูกอะ เสียใจมันกระทันหันด้วยนะ
เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยไม่ได้ร่ำลากันเลยอะค่ะแล้วไม่ได้เจอเจอหน้าหรือไปร่วมงานศพได้ด้วยซ้ำ
อย่างร่างของคุณยายเนี่ยทางกู้ภัยก็รีบนำไปส่งที่วัดราชประคองธรรมอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เพื่อทำพิธีชาปนกิจศพทันที
นี่ครับความร้ายกาดของโควิดนะครับเราถึงได้พูดกันทุกวันนะดูแลตัวเองรักษาร่างกายให้แข็งแรง
ถูกต้องเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คให้ดีอุปกรณ์อะไรต่างที่มาตรวจสอบตัวเองทำให้ถี่ถ้วน
ครับเรื่องของโควิดนะครับแน่นอนฮะวิธีการตรวจหนึ่งในนั้นก็คือการนี่แทงจมูกปั่นปั่นปั่นปั่นปั่นปั่นแบบนี้
เชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์แล้ว เอาไปดูกันหน่อยนะครับอาการของหนุ่มคนนี้โอ้โหกลัวมาก ต้องลองต้องเคยแล้วล่ะ
กลัวจนเกร็งไปทั้งตัวทำยังไงไปดูฮะ อย่าโดนพี่แอนนะมันหักได้นะลูก
ดูไปด้วยก็เกร็งไปด้วยเอาดูดิ จริง เราเองก็โอ้โหลุ้นไปด้วยเหมือนกัน
ติเวลา โดนแยงจมูกแบบนี้
เวลาถ้านับวินาทีนะก็สักประมาณสิบวิเคราะห์เอาออกแล้ว
แต่พ่อหนุ่มคนนี้เล่นไปสักโอ้โหเกือบสามสิบ
ก็นานอยู่เหมือนกันสามสิบวินาทีนะ
แล้วก็เพราะอะไรแบบเกร็งไปเกร็งมาอย่างนี้
คือถามว่าจะไม่ให้เกรงได้ไหมสำหรับคนที่กลัวเนี่ย
มันก็ทำได้ยาก เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีอาการเกร็งๆเวลา โดนตรวจแบบนี้ ค่ะ มันเป็นอาการ อัตโนมัติอะคุณนะ
ร่างกายมันไปมันกลัวครับ โอ้โหพอทำเสร็จแล้วเป็นยังไงอะ จริง โอ้โฮ
หนุ่มคนนี้บอกโอ้โหผมเกือบตาย
คุณผู้ชมหลายคนเห็นคลิปนี้ก็มีคำถามเหมือนกันเนี่ย
คือยังไม่หมดยังไม่เสร็จยังปั่นไม่หยุดสักทีเหรอคะเนี่ย
ปกติแบบอะห้าวิสิบวินี่ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะ นะแต่ว่าบางคนบอกว่าการ จริง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นในความคิดผมนะเอาจริง
พยายามทำใจให้สงบแล้วปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานของเขา
อย่าไปดื้ออย่าไปเกร็งแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ลองนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับเร็วก็ได้
ให้ตัวเองสบายใจหลายคนบอกเทคนิคก็คือเอาเงยหน้าให้สูงหน่อย
แล้วก็หายใจอึ๊บแล้วก็กั้นหายใจเอาไว้

พุทโธธรรโมสังโคไป เคยเงยหน้างั้นเจ้าหน้าที่ทำไงรู้ป่ะ

ช่วยหาวิธีการตรวจโควิดแบบที่ไม่ต้องแยงจมูก

โอ๊ยมันจะได้อย่างอื่นนี่ไม่ใช่โควิด

อ้าวผ่านไปเรื่องของการตรวจโควิดยังไง
ขอให้พวกเราทุกคนรักษาตัวเองให้ปลอดภัย

เปลี่ยนอารมณ์ด้วยการฟังเพลง
ไปฟังเพลงเพลงนี้หน่อยแล้วกัน
เอาใจชายที่มีภรรยาอายุมากกว่า
ดูซิว่าเขาจะร้องออกมาเป็นเพลงอะไร
ซ้ายลายเมียควร มีเมียแก่ มีเมียแก่เพราะว่าแม่ฝากมา ทิ้งไม่ได้ด้วยนะ
เพราะว่าอี แล้วเขาเป็นเพื่อนแม่
ต้องอยู่กันไปทิ้งก็ไม่ได้สงสารแก
ทุกค่ำทุกเช้าก็ต้องเฝ้าดูแล
คนมีเมียคราวแม่ ลำบากแทบมาหลายปี
มีเมียแก่อ่อนกว่าแม่
ค่ปีเดียวทิ้งไม่ได้ด้วยเชียว

วันนั้นเช็ดไม่โดน ไปโดน
เอาตรง

มาทำบ้าอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ โอ้ย

ก็เช็ดไม่โดนไม่โดน
ขำอะ

ยังฟังไม่จบเพลงเลย
เอาอยากฟังเต็มไปดู
ค่ะชื่อเพลงอะไรผัวเด็กมีเมียแก่
มีเมียแก่ต้องคอยดูแลร่างกาย

อันนั้นร้องผสมเวอร์ชันออริจินัล

ก็เป็นวิธีเครียดคลายเครียดของพี่เขา
เขาอาจจะเครียดมาร้องเพลงหน่อยไหม

แต่ว่าเรื่องของการคบกันเนี่ย
แก่เด็กหนุ่มสาวมันเป็นเรื่องปกติ

คบกันด้วยใจ รักกันให้ดีเอาไว้ เนื้อ จ้า

ค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่ง

กระทบต่อความรู้สึกและจิตใจมาก
จะทักจะพูดอะไรนี่นะคะคุณผู้ชม

ถ้าอยากจะให้กำลังใจก็พูดให้ดี
ถ้าพูดไม่ดีมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เอ้า ปกตินี่ก็ไม่ได้พ่อปกตินี่ก็ไม่ได้พ่อ

แม้จะอ้วนแฟนก็จะรัก

นี่ไงพ่นใส่ซะเลย

แต่เราก็อยากจะฟังอะไรให้มันเป็นกำลังใจนิดนึง
โดยเฉพาะแฟนของเราเพื่อนเนี่ยบุคคลที่สามเนี่ยชอบมาทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทหลายครั้งแล้วนะ
ใช่ไหมเรื่องของรูปร่างเนี่ยอย่าไปแซวคุณผู้หญิงเขา

เลยนะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมาก

ก็กินเยอะนิดนึงอาหารไม่ค่อยย่อย
คุณไม่ได้อ้วนคุณท้อง

ช่วยเล่าถึงสุขภาพท้องคุณเป็นยังไงตอนนี้อัปเดตนิดเดียว
สบายดีค่ะน้องก็แข็งแรงดีถีบบ่อยโดยเฉพาะเวลาที่พูดกับคุณชนะเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ตามที่เจรจากับฉันน้องจะมีปฏิกิริยาอย่างแรงมาก
นาคตคลอดมาได้ถีบใบหน้าผมแน่นอน

เรื่องของการไปเที่ยวสังสรรค์กันหน่อยครับ
หนุ่มหรือสามีนี่แหละนะชอบออกไปเที่ยว

แบบนี้แม่ไม่โอเคค่ะ
ตื่นดิตื่นเดี๋ยวนี้ ฮะ นี่เลยนอนเมา ตาแดงกลับเลย
เขาทำงานกันน่ะนอนเวลากินเหล้ากินยา
กินได้ เมื่อคืนจัดหนักด้วยเมื่อคืนจัดหนัก
เกิดเกิดก็ชวนเกิดนี่มันกี่โมงกี่

นี้ หือไปช่วยทำงาน ไป ฮะ มันเป็นยังไง แห้งแห้ง
แทงไหม เอาไหมนี่สักทีได้ไหม
โอ้ยขอโทษขอโทษ

เดินมาแบบน่ากลัวเลยอะเอาอีกแล้วใช่ไหมตื่นเลยตื่นเลย
เมื่อคืนไปเมามาเหรอ

เออเมื่อคืนเนี่ยไปเที่ยวมา ไปเที่ยววันเกิดมา
เนี่ยเออแล้วยังไงอะตื่นเช้ามาก็ไม่ยอมช่วยงานชาวบ้านเขา

แห้งแห้งแห้งคืออะไรแห้งอะไร
คอแห้งคอแห้งคอแห้งแล้วกินนี่ไหม เอาไหม

นี่ไงเวลาที่แบบไม่เชื่อเมีย
เมียบอกแล้วว่ากลับบ้านมาไปเที่ยวได้

กลับมาแล้วจะมานอนอู้ไม่ช่วยอะไรเลยไม่ได้
งานนี้เลยถึงมือแม่นะคะ
ไม่มีอะไรจะพูดผ่านไปผ่านไป

เป็นอะไรก็ขอให้คุยกันให้ดีแล้วกันนะ

เป็นเรื่องที่ความเสียหายระดับล้าน
แน่นอนล่ะคุณชนะมิจฉาชีพคุณผู้ชม

แชร์ไปเลยครับพี่ ใครไม่รู้ครับมายกเลิกบินพี่พี่ป๊อปคลองตันนะ
ยกบินไปเลยครับบอกเป็นผัวเจ๊เอ๋นะ อ้างว่าเป็นผัวเจ๊เอ๋
ยกเลิกไปหมดเลย หายหมดเลยพี่ ยี่สิบแปด กล่อง มูลค่าเป็นล้านครับ
พี่ป๊อปมาส่ง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง พี่ป๊อปมาส่งกับเจ๊เอ๋
อีก สิบห้า นาทีมิจฉาชีพมาบอกเป็นผัวเจ๊เอ๋ครับ ขอยกเลิกทั้งบิลเลย ยี่สิบแปด กล่อง
มันเอาพระไปเลยครับ บัตรประชาชนก็ไม่ให้ ไม่ให้ดูด้วย
พนักงานให้ไปได้ไงครับ งงฟังแล้วงงเพราะเอ๊ะยังไง
ใครเป็นพี่ป๊อปคลอง ตันแล้ว ยังไง แล้วอยู่ๆมาอ้างเป็นผัวเจ๊เออ ใครเป็น ใคร
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เล่าให้ฟังเป็นฉากเหตุการณ์เนี้ย
เกิดขึ้นที่บริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งในปั๊มปตทอัมพวาอำเภอเมืองสมุทรสงคราม อืม
ผู้เสียหายนะคะเป็นเจ้าของพระเครื่องชื่อว่านายวรากรส้มเตี้ยอายุสามสิบ ห้า ปี ที่ตำรวจก็ มา
แล้วก็เป็นเจ้าของเพจป๊อปคลองตันและเพจอำภาวาพระเครื่อง
พี่วรากรนี่นะนำพระเครื่องยี่สิบแปดกล่องมูลค่ากว่าแปดแสนบาท
จะเอามาส่งนี่แหละไปให้ลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าสั่งมาอืม
พอมาส่งปุ๊บผ่านไปสิบห้านาที ยังไง
ทางพนักงานขนส่งเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง มาบอกว่า อืม
ขอยกเลิกคำสั่งทั้งหมดแล้วก็ยกกล่องพระเครื่องนี้หายไปเลย
โอ้โหแล้วอยู่มายกเลิกโดยที่ทางพนักงานเองเขาก็ไม่ได้ขอบัตรประชาชนอะไรไว้ก่อนไง

อะทางนายวรากรผู้เสียหายก็ไปแจ้งความแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบนะครับ
หลังจากที่ตรวจกล้องวงจรปิดก็พบว่ามิจฉาชีพที่เข้ามาสวมรอยเนี่ย
เขานั่งรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองมาติดต่อพนักงานแล้วนำพระเครื่องเนี่ยขึ้นรถแท็กซี่ไปเลย
ตอนนี้ตำรวจได้ชื่อคนขับรถแท็กซี่รายนี้นะครับก็คือนายรุ่งอายุสี่สิบหกปี
อยู่ระหว่างการตามตัวมาสอบสวนเอางี้ติดตามความคืบหน้าของข่าวนี้
ค่ะมีหลักฐานอยู่น่าจะตามตัวได้เร็วนี้นะคะ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับของอาจารย์ที่เขารับศักยันต์นะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเจออดีตลูกศิษย์โอ้โหถือดาบยาวมาจะไล่ฟัน
แต่ด้วยเหตุผลเพราะอะไรไปตามดูฮะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกเหตุการณ์ขณะที่
ชายคนหนึ่งนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน
พอจอดตรงนี้ปั๊บ โอ้โห ถือมีด มีดดาบที่มันยาวเนี่ย
วิ่งเข้ามาเลยยังไงอะเดินเดินมาอย่างเงี้ยไม่อยู่แล้ว
อาจารย์อาจารย์เดินขึ้นไปแล้วแล้วฟันอุ้ยเกือบโดนแล้วไม่หยุด
อาจารย์อาจารย์จะอยู่เหรออาจารย์ก็อ้อมไปอีกทางแล้ววิ่งเลย

ไอ้คนถือดาบก็วิ่งตาม โอ้โห เนี่ยครับเหตุการณ์
ดูน่ากลัวมากค่ะซึ่งผู้ชายที่ถูกฟันนะครับ
เป็นอาจารย์ศักยันต์ชื่อดังเจ้าของกิจการโรงศพครบวงจร
เล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แกน่ะกำลังนอนเล่นอยู่ตรงโรงเก็บของ
มีคนร้ายนะครับถือมีดดาบยาวประมาณเมตรครึ่งเข้ามา
จังหวะนั้นหมามันเห่าในตอนอยู่หน้าบ้าน
หมามันเห่าเสียงดังเขาเลยหันไปเห็นก่อน
ดีนะ ดีนะเห็นก่อนนะ เนี่ยฮะแกเลยหนีทัน นั่นน่ะสิคุณ
ตอนแรกแกกระโดดหนีขึ้นไปอยู่บนโรงศพอุ้ยตกใจ

ไม่พ้นครับเพราะ คนร้ายมันตามมาฮะก็เลยอ้อมไปอีกทางแล้วก็วิ่งหนีลงมา ค่ะ
ถามว่าได้แผลไหมก็โดนมานะน่องขวาเจอกับปลายปลายดาบ
โอ้โหนิดนึงนะ ฟาบเข้าไปคือแบบว่านิดเดียวอะ
แต่ก็ได้แผลอยู่เหมือนกันอะ ใช่ทีนี้ยังไงก็วิ่งหนีออกมา
คนร้ายก็วิ่งตามแล้วก็ใช้มีดดาบฟันกระจกประตูค่ะ
โอ้โหทิ้งร่องรอยทิ้งหลักฐานไว้อีก
ทีนี้อาจารย์วัดรู้แล้วนะบอกว่าคนร้ายชื่ออะไร
คนร้ายนะครับชื่อว่านายจักรอายุสามสิบสองปีเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็หายตัวไป
Comeback กลับมาครั้งนี้ นายจักรก็มาก่อเหตุอีกอ้างว่าเขาทำพิธีรดน้ำมนต์ให้นะฮะแล้วยังไงรู้ไหม
ไล่ผีแต่ไล่ไม่ออก มันยังเหลือเศษซากผีอยู่ในนั้น

โอ้โหทีนี้ก็มาไล่ฟันอาจารย์นะครับ
ทีนี้ในจากผู้ก่อเหตุว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาอาจารย์วัดที่บ้านจริง
นายจากก็บอกอีกว่าเขาบอกให้ไปแต่ไม่บอกว่าใคร อืม
ผีแล้วบอกให้ผีมาเข้าสิงตัวเขาเอง ตอนที่ไปก่อเหตุเขาบอกเขามีสติดีนะเขาว่าอย่างนั้นเลยอ้าวยังไงฟังฟังเสียงกันเลยดีกว่า มันมีวิญญาณที่ตัวหรือยังไง ครับเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงวิญญาณเขาเลี้ยงผีครับ แล้วมันเกี่ยวกับอะไรยังไง เข้ามาเข้าผมครับ แล้วทีนี้ยังไงไป
ไม่ได้ให้ออกครับเขาออกไม่ได้ครับสองปีแล้วครับ ให้เขาบังคับครับ คือคือแค้นอะประมาณว่าอาจารย์ก็ส่งผีมาเข้าสิงตัวเขาอะ
แล้วถ้าพูดถึงไปว่ากันในชั้นศาลมันจะมีหลักฐานอะไรมาว่ากันล่ะทีนี้
งงเลยใช่ไหมเอางี้ละกันไปถามครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ให้ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือนายจักรผู้ก่อเหตุคนนี้
ครอบครัวบอกว่ามักมีอาการหลอนว่าจะมีคนมาทำร้าย
ชอบพูดถึงเรื่องผีสางนางไม้แล้วบอกว่ามีคนมาจับเรียกค่าไถ่หนึ่งแสน
คือพูดวกไปวนมาแล้วยังไงรู้ไหมครอบครัวเนี่ยพาไปหาคุณหมอ
หมอจิตเวชอะแต่นายจักรก็ไปบ้างไม่ไปบ้าง แล้วมียามาก็กินบ้างไม่กินบ้าง
เอาง่ายขาดยา มันก็เลยอาจจะมีอาการทางประสาทแบบนี้
อาการกำเริบไง ตอนนี้ก็กำลังปรึกษาคุณหมออีกนะ
เพื่อจะพาไปรักษาแบบจริงจังเอาให้หายไม่งั้นเดี๋ยวอาการกำเริบ
ถือดาบมา ครั้งนี้จะไปฟันอาจารย์หรือจะไปฟันใครเขาอีก
ไปทำร้ายใครเข้านะฮะ โอ้โหหลอนเหมือนกันนะเจอแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากคนใกล้ชิดนะให้ดูแลกันหน่อย
เพราะว่าเรื่องอาการทางประสาทเนี่ยถ้าขาดยาไปนิดนึง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันครู่หนึ่งนะช่วงหน้าไม่อยากให้พลาด
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าจังหวะมันได้กำลังมากำลัง

คือเรื่องของเรื่องนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่า

ติดตามได้ในคู่กัดสะบัดข่าว
คุณชิสาคุณรู้จักประโยคนี้ไหม

รู้จักแล้วก็ไม่ชอบเลยค่ะคุณชนะ

พวกเธอสองคนจะทำอะไรกัน

กล้าทำตรงนี้เลยเหรอ
เอ้าทำไมล่ะ

ใช่ค่ะดูสายตาจิกมาก
จิกที่หางตาแล้วยิ้มมุมปากเบา
กล้างขวางคอตัวจริงอยู่ตรงนี้

บางทีก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นที่เป็นทาง
แล้วค่อยไปหาช่วงเวลาที่ดีด้วยกัน
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ

อีกแต่ปิดท้ายกันไปนะด้วยภาพของแมว

รายการต่อไปติดตามด้วยข่าวเย็นไทยรัฐนะจ๊ะ

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ